ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ต้องถือว่าเป็นการเตือนเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะไฟลุกพลึบเลย
เพราะว่าแก๊สรั่วออกมาจากหัววาวของถังแก๊ส
แล้วก็มีจังหวะที่เขาก็กำลังทำอาหารอยู่
แล้วก็มีลูกค้ากำลังนั่งกินอาหารอยู่
คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะความไฟลุกพลึบเนี่ยโอ้โหมันลุกเร็วมากอะ
คือนี่มีภาพมุมนี้ด้วยนะคะอันนี้เห็นไฟที่แบบแรงแล้ว
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มา
คือมันมีเสียงดังคล้ายเสียงปะทุออกมาด้วยนะคะ
มุมนี้คือไฟมันแรงมากนะพี่อุ๋ย
นี่นะคะดูมุมใกล้อุ้ย
โอ้โห

ตอนที่เอื้อมไปแถววาวแก๊สใช่ไหมเนี่ย
แต่ต้องบอกก่อนว่ายังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตนะคะ
แต่ทุกคนก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงค่ะ

คือร้านข้าวต้มร้านนี้มีชื่อว่าร้านตรอกข้าวต้ม
ผู้หญิงเจ้าของร้านกำลังจะเปลี่ยนถังแก๊สค่ะ
จังหวะที่ก้มอะค่ะ ก้มไปหมุนวาวถังแก๊ส
แต่คุณผู้ชมคะเธอหมุนผิดทาง
แก๊สรั่วติดไฟลุกพลึบตกใจกันทั้งร้าน
คือคลิปนี้ลูกชายเจ้าของร้านเอามาโพสต์ไว้
เหมือนที่มิ้วบอกคุณผู้ชมล่ะค่ะคือตั้งใจจะเตือน
เป็นอุทาหรณ์เตือนคนใช้แก๊ส
เปิดวาวแก๊สบางทีนึกว่าปิด
แต่หมุนผิดทางอ้าวกลายเป็นเปิด
คือต้องปิดเตาแก๊สก่อนนะคะก่อนจะเปลี่ยนถังแก๊ส
อย่างนั้นก็เนี่ยก็จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้

คือผู้หญิงเจ้าของร้านบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
แต่ดูภาพน่าตกใจเนอะไฟพลึบมาที่เธอเลยนะคะ ใช่ครับ
บาดเจ็บนิดหน่อยพนักงานในร้านลูกค้าไม่มีใครบาดเจ็บ
ร้านก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเยอะ
เพราะบ้านข้างเอาถังดับเพลิงมาช่วยดับไฟเอาไว้ได้ทันค่ะ